พี่ยิ่งยงยอดบัวงามเจ้าเก่าเจ้าประจำของเราคุณผู้ชมค่ะ
พาคุณผู้ชมไปกันที่นี่เลยจังหวัดชนบุรี
ที่นี่เนี่ยเขามีสารเจ้านาจาซาไทจื้อคุณผู้ชมค่ะ
พี่ยิ่งยงเนี่ยเดินทางไปไปกราบไหว้ไปขอพรเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
และเสริมความปั้งปั้งปั้งจากองค์เทพเจ้านาจาซาไทจื้อ
อันแรกเลขเก้าอันที่สอง สองศูนย์รวมกันเป็นเก้าสองศูนย์หรือว่าสองศูนย์เก้าก็ย่อมได้
ไปต่อกันที่เพื่อนซีอย่างแม่ฮายอาภาพรกันบ้างดีกว่า
อันนี้ก็มีเลขมาสู้เหมือนกันนี่
ถ่ายเลขทูบคู่กับหน้าตัวเองชัดไปเลยค่ะ
และสองห้าเก้าพร้อมกับส่งยิ้มหวานให้หนึ่งที

แถมก่อนหน้านี้นะคะยังให้ยายเล้งคนสวยคุณแม่ของพี่ฮายเนี่ย
ติดโบน่ารักตะมุตะมิแบบนี้
ยายเล้งเนี่ยมาเล่าความฝันว่างวดนี้อยากจะได้เลข
อ่าอยากจะได้เลขอะไรลองไปฟังค่ะ
หกก็ให้ไปใกล้
อะไรนะหกก็ให้ใกล้ ศูนย์ก็หกอะ

ไอ้ศูนย์ ห้าจะใช่

ศูนย์มีห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะตัวเลขยังไม่หมด

สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ค่ะ

บอกเลยว่าวันนี้ถ้าแน่จริง

ทะเบียนรถป้ายแดงน้องอุ๋งอิ๋ง
เพชรบ้านแพงเพิ่งถอยออกมาสดร้อน

เลขทะเบียนรถตู้ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย

เอาล่ะไม่รู้เหมือนกันว่า
หรือว่ามันเป็นเทคนิคในการเสี่ยงโชคหรือเปล่า